คุณผู้ชมครับเดี๋ยวข่าวนี้ลองปิดตาดูนะ
แล้วฟังเสียงว่ากู้ภัยเขามาเชียร์มวยกันหรือเปล่า

โอ้กำลังดิ้นแบบ
มีอารมณ์ครับ เย้ยเย้ยทั้ง หน้าคอยคลาดกินหัวแกครับเหยียบหางไว้ครับ พี่เบาเหยียบหาง จับหางครับจับหาง ทึดทึดทึด โอ้ย โอ้ยใหญ่มาก เติบครับตัวนี้เติบครับ นอนนิ่งๆงูนอนนิ่งๆอย่าชวนงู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
เหลืองกำลังเตะเข้ามุม มองลาก่อไว้ได้ ยาวมากเย้ยเดี๋ยวผมพาไป
แค่แค่ นะครับแค่นี้พอนะครับผมหวังเวิร์ด พี่แล้วพี่บรรยายหมดจะให้ผมอ่านอะไร
เป็นบรรยากาศกู้ภัยจับงูครับ ผมนึกว่า ภาคมวย โอ้โ ฮ ระทึกเร้าใจจริง ๆ
คือวัวไอ้งูเนี่ยมันมาที่คอกวัวนะครับ นายเรืองยศ
แก้วทิพย์มนตรีครับอายุเจ็ดสิบสองปีเจ้าของ
บ้านเล่าบอกว่ามาดูวัวน่ะแล้วมาเห็นงูตัว

เอาเจ้าหน้าที่มาจับดีกว่า
พอมาจับครับคุณผู้ชมฮะ บอง
หลายักษ์ครับหรือว่าจงอางยักษ์ มัน

กัดเจ้าหน้าที่ตั้งหลายครั้งจับได้

ชุมชนแล้วล่ะครับ โอ้ตัวใหญ่จริงๆ